เคิลคุณผู้ชมค่ะว่าแล้วสักหนึ่งบทเพลง
ห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี
แล้วอีกคู่นึงอะอีกคู่นึงอะ อีกคู่นึง

ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้

ยินเสียงร้องหย่าจ้าจ้าดังจาก
มันจะจบเพลงแล้วนะสู
เจ้าของบทเพลงนี้คุณผู้ชมค่ะคุณสายันนิรันดรนะคะคุณผู้ชม
เราก็เลยไปอัปเดตชีวิตพี่เขานิดนึงก็แล้วกันนะคะ
พี่สายันเนี่ยบอกว่าตอนนี้ปากหลักอยู่ที่จังหวัดชายภูมิบ้านเกิดแล้วนะจ๊ะ
มีรับงานร้องเพลงบ้างส่วนใหญ่จะเป็นงานเลี้ยงงานวัดงานบุญ
ถ้าใครอยากจ้างก็ยินดีได้รับหมดนะคะ
แต่ว่าคนเนี่ยยังนึกถึงแล้วก็ยังฟังเสียงแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ส่วนอาชีพหลักตอนนี้ค่ะก็เป็นการทำนาทำไร่ที่จังหวัดชายภูมิ
พี่สายันเนี่ยบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหพี่เล่นงานพี่สายันหนักเลยค่ะ
ทั้งร้านอาหารที่เคยทำเนี่ยเปิดได้แค่หนึ่งปีแป๊บเอ้าโควิดมาอุ้ยปิดตัวเลยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะก็ตัดสินใจย้ายกลับบ้านเกิดที่ชัยภูมิ
ความรู้สึกตอนนี้พี่กลับบ้านแล้วพี่สบายใจ
เพราะอยู่ต่างจังหวัดมีค่าใช้จ่ายไม่เยอะเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายน้อย
มีคนแบ่งปันอาหารกันนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็นำอาหารมาแลกกับข้าวสารของตัวเอง
ถามถึงเรื่องผลงานเพลงค่ะพี่สายันเนี่ยอยากจะทำเพลงอีกหรือเปล่า
ไปฟังเสียงจากพี่สายันเลยค่ะ
ความคิดมันก็มีนะแต่ว่ากำลังเราก็ไม่ไม่ไหวแล้วแต่ก็ร้องได้
แต่ก็คิดไว้เหมือนกันหากมีโอกาสนะนะ
แต่ที่ว่าเราก็ ทำใจแล้วล่ะอีกอย่างอายุมันก็เยอะถึงว่าจะไม่มีชื่อเสียงอีกก็ไม่เป็นไรประตู
ห้องเช่า มีรองเท้า
ชั่นเมื่อกี้ ต้องบอกว่าอะไรเพราะเหมือนเปิดเทปเลยอะ
ใช่ ใช่ เพราะยุคนั้นต้องเป็นเทปคาสเซ็ตนะ
ยังเป็นกำลังใจให้นะคะบันเทิงไทยรัฐนะคะมีอะไรก็จะอัปเดตเรื่อย
ส่วนถ้าใครเห็นพี่เขาอยากไปจ้างงานร้องเพลงยินดีรับหมดนะคะ